ท่านผู้ชมครับเราตามหาความจริงในเรื่องนี้ให้นะฮะ
เพราะว่าโอ้โหนี่นายจ้างของแรงงานชาวเมียนมาสองคนเนี่ย
คือสามีเมียนมาภรรยาชาวกะเหลี่ยง
เขามาทำงานที่ไทยแล้วก็ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง

งวดสิบหกพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยครับเก้าเจ็ดสองหกหกหนึ่งเนี่ยฮะ
แต่ทีเนี้ย มันมีเรื่องที่เขาพูดกันอยู่ว่าโอ้โหนี่คือจังหวะที่ถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ย
แล้วนายจ้างเนี่ยก็กลัวลอตเตอรี่จะหายหรืออะไรยังไงเนี่ย
เขาก็เลยเซ็นสลักหลังเอาไว้ให้เป็นชื่อนายจ้าง
แต่ถ้าจะได้เงินก็นายจ้างก็ต้องไปขึ้นเงินใช่ไหม

มีข่าวว่านายจ้างบอกขอส่วนแบ่งสามล้านบาท

ถึงจะไปขึ้นเงินให้อันนี้เป็นข่าวอย่างนี้นะฮะ
ตามที่เป็นข่าวมานะครับวันนี้เราไปตรวจสอบให้แล้วนะครับ

ท่านผู้ชมครับแต่ดูก่อนนะครับเหตุการณ์นี้นะครับ
โพสต์ข้อความเป็นภาษาเมียนมานะ
นี่ฮะสองสามีภรรยาถือลอตเตอรี่นะครับ
สลากกินแบ่งรัฐบาลที่ทำงานอยู่ที่ไทยแล้วก็ซื้ออยู่ที่นี่แล้วฮะ
บอกว่าสองสามีภรรยาชาวกะเหลี่ยงทำงานก่อสร้างอยู่ในเขตอุตสาหกรรมจังหวัดระยองประเทศไทย
ถูกรางวัลที่หนึ่งประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพัน
มีเงินรางวัลที่ได้เนี่ยคือหกล้านบาท
แต่เขามีหมายเหตุนะบอกว่านายจ้างคนไทยเนี่ยจะเป็นผู้ไปเบิกเงินรางวัลนะ
นายจ้างเนี่ยเซ็นชื่อเอาไว้ด้านหลังลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัล
ดังนั้นผู้มีสิทธิ์เบิกเงินจึงเป็นนายจ้าง
นายจ้างไปเบิกให้เมื่อไหร่ถึงจะได้เงินรางวัล
แต่สองคนนี้เขาบอกว่าเขาไม่สามารถติดต่อนายจ้างได้เห็นไหมฮะ
ที่สลักหลังเอาไว้เนี่ยนะฮะเราติดต่อได้แล้วนะครับเดี๋ยวท่านรอฟังนะฮะ
ข้อมูลตอนแรกเนี่ยบอกว่าติดต่อไม่ได้นะที่เขาโพสต์นะ
ช่วยเหลือให้หน่อยเพราะนายจ้างเซ็นสลักหลังเอาไว้ใช้ชื่อนางสำริดแล้วมีหมายเลขโทรศัพท์ด้วย
แต่ชื่อเนี่ยคือนางสำริทแล้วก็บอกว่าไม่ใช่นางสำริดนี่ฮะทีนี้ก็ยุ่งฮะถึงขั้นมีรายงานไปว่าโอ้โห
นายจ้างจะไม่ยอมขึ้นเงินให้ถ้าจะขึ้นเงินให้ต้องขอเงินส่วนแบ่งสามล้านบาท
แต่เอาเป็นว่าณขณะนี้สองสามีภรรยาคู่นี้นะครับ ขึ้นเงินเรียบร้อยแล้วนะฮะ ได้รับเงินเรียบร้อยและเดินทางกลับประเทศเมียนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ค่ะ
แต่คำถามที่ว่าเอาแล้วนายจ้างไปขอส่วนแบ่งเขาจริงหรือเปล่านี่ครับทุกท่านครับภาพนี้ฮะ เขาไม่ได้ไปขอส่วนแบ่งอะไรเลยนะครับนี่ฮะนายจ้างพาไปขึ้นเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ
นายจ้างชาวไทยเนี่ยเอาละไม่ได้ขอส่วนแบ่งอะไรเลยเอาแล้วทำไมต้องไปเซ็นสลักหลังเขาไว้ล่ะ
ลอตเตอรี่ที่เขาถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยนะฮะ ซึ่งวันนี้นะครับคุณสุชาดาสิริคงนะครับผู้สื่อข่าวของเรานะครับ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
ของสองสามีภรรยาคู่นี้ด้วยนะแต่เรื่องราวเป็นอย่างนี้ วันที่ออกรางวัลเนี่ยนะสิบหกพฤศจิกายนที่ผ่านมา
สองสามีภรรยาที่เป็นลูกจ้างเนี่ย เอาลอตเตอรี่มาให้ตรวจ พอตรวจให้ลูกจ้างอู้ถูกรางวัลที่หนึ่ง นะตอนนั้นยังบอกเลยว่า
ถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วนะทีนี้ไม่ต้องทำงานกันแล้ว รวยแล้ว แต่ลูกจ้างสองคนนี้ ขอให้เธอเนี่ยช่วยเขียนชื่อสลักหลังไว้ที่ลอตเตอรี่ให้หน่อย
แล้วก็ช่วยดำเนินการไปขึ้นเงินให้ด้วย ซึ่งเธอบอกว่าเธอก็เขียนให้ด้วยความจริงใจ เขียนชื่อเขียนเบอร์โทรไม่ได้เรียกร้องเงินทอง
ไม่เคยขอแบ่งครึ่งสามล้านบาทอะไรตามที่ถูกกล่าวหาตามที่มีข่าวออกมาเลย สิบเจ็ดพฤศจิกายนวันรุ่งขึ้นเนี่ย ค่ะ
เขาไปรออยู่ที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเรียบร้อยนะฮะเพราะว่าทางลูกจ้างสองคนเขาอาจจะติดตรงติดต่อแจ้งข่าวอะไรกันไปเนี่ยฮะ
เธอบอกเธอก็ไม่ได้ติดขัดไม่ได้ขัดข้องอะไรนะครับ ไปถึงก็ตามนี้เลยฮะท่านผู้ชมครับ ก็ขึ้นเงินนะฮะเงินที่ได้มาเนี่ยเดี๋ยวดูนะครับท่านผู้ชมครับ
ทั้งหมดเนี่ยหกล้านบาทนะรางวัลที่หนึ่งนะฮะหนึ่งใบที่ถูกรางวัลเนี่ยหักภาษีอะไรเรียบร้อยแล้ว ก็เหลือห้าล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นบาทนะ ครับ คิดเป็นเงินเมียนมาก็ประมาณสองร้อยสามสิบล้านจัด นะครับ ลูกจ้างสองคนนี้ขอให้เธอเนค่ะ อืมี่ยคือเงินต้องโอนเข้านางสำริดก่อนเพราะว่าเป็นคนสลักหลังเอาไว้ ค่ะ

ก้มลงกราบเธอเธอก็รับไหว้นะครับ ทั้งคู่เนี่ยจะให้เงินเธอหนึ่งแสนบาทเป็นค่าตอบแทน แต่เธอบอกเธอไม่รับเธอบอกเธอเธอช่วยจริงๆเธอไม่รับ อ่าก็รวยแล้วสบายแล้วก็กลับบ้านเถอะอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ไม่ขอรับอะไรแต่ ทั้งคู่ก็ยังบอกว่าไม่ได้อยากให้จริงอืม ๆ คือเอาไปทำบุญก็ได้ขอตอบแทนนะครับแล้ว ค่ะ

เวลาว่าเราจะออกจากที่นี่ตีสี่ใช่ไหมเพราะว่าใช้เวลาเผื่อรถติดมั่งอะไรมั่ง ก็ให้เขาให้เขาจองคิวให้คือให้ลูกสาวนี่แหละจองคิวในไลน์ให้ ถ้าอยากได้เงินนะอ่า ต้องจ้างนะอะไรไม่เคยไม่เคยพูดเลยมีแต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปขึ้นเงินให้นะจะได้รวยแล้วเป็นเศรษฐีแล้วเนี่ยดีใจไหมเนี่ยพูดกับเขางี้เขาก็กอดแล้วเราเขาก็ดีใจเดี๋ยวซื้อกำไรให้
อะไรเขาก็พูดของเขาเราก็ไม่ได้ว่าอะไรเราก็บอกว่าเออไม่ต้องซื้อเจ๊หรอกเนี่ยแกลำบากมานานแล้วเนี่ยทำงานมาตั้งหลายปีนะไม่มีเงินโชคดีรวยแล้วก็ดีแล้ว นี่ครับพูดไปก็ร้องไห้ตื้น ตัน ดีใจแทนนะครับวันนี้เธอบอกว่าเธอก็ชวนลูกน้องมาทำความสะอาดบ้านเตรียมของไปทำบุญแล้วนะ ตามที่ลูกจ้างบอกว่าแหม ใช่ ค่ะ อืม

ซื้อหน่อยสิสองสามีภรรยาคู่นี้เขาเลยเหลือร้อยหนึ่งก็ซื้อไว้ใบหนึ่ง
ในห้องพักที่พักอยู่เนี่ยนะที่บ้านนายจ้างเนี่ย
มีเจ้าที่เป็นผู้หญิงอยู่ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นงูตัวนั้นหรือเปล่า
อืมค่ะ ที่ไปเจอกันนะฮะ เพราะว่าพอทั้งคู่ถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ย
งูถึงปรากฏตัวฮะตอนอยู่กันไม่เคยเจอ อยู่ดีๆมาเจองูอยู่ตรงนี้นี่ฮะ ค่ะ
แต่ตอนนี้จับไปแล้วนะครับ ส่วนประเด็นที่นายจ้างจะขอเงินส่วนแบ่งสามล้านเซ็นสลักหลังเอาไว้เพื่อจะโกงอะไรพวกนี้เนี่ย
เพื่อนแรงงานชาวเมียนมาด้วยกันยืนยันว่าไม่เป็นความจริงนะครับยืนยันว่านายจ้างในช่วยเหลืออย่างจริงใจ
มันต้องมีขั้นตอนต่างๆในการดำเนินการ เงินเข้าเงินออกอะไรพวกนี้นะฮะจะเดินทางออกนอกประเทศเงินหลักล้านแบบนี้ด้วยนะครับก็ต้องมีผู้ที่จะช่วยประสานงานให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันสะดวกขึ้น ค่ะ
มานี่ถูกลอตเตอรี่มานี่ถูกลอตเตอรี่ไงเจ๊ก็เลยเรียกเขาเข้ามาเมียก็เขาโอ้ใช่หรือเปล่าเขาทำยังไงก็ไม่รู้ไงไม่รู้ก็เลยก็บอกเจ๊เจ๊เจ๊จัดการให้หน่อยเดี๋ยวกลับมาที่ห้องก็ทำบุญให้หน่อย
ก็บอกมีนี่แหละมีอย่างหนึ่งเขาบอกมีอะไรเขาไม่ไม่บอกเลยนะ
เขาบอกมีอยู่เขาบอกเลี้ยงให้หน่วยที่ดอกไม้น้ำส้นไง
ไม่ต้องผลไม้นี่แหละเขาบอกเลี้ยงให้หน่อยที่ห้องนี่มี
เขาว่าไปนี่แหละผู้หญิง
ผู้สื่อข่าวของเราก็วีดีโอคอลไปหาสองสามีภรรยานะครับ ค่ะ
เศรษฐีใหม่ซึ่งตอนนี้กลับประเทศไปแล้วนะครับอยู่ที่เมียนมาแล้วนะครับ
นี่ฮะ เขาบอกว่าต้องขอขอบคุณนะครับ
แล้วก็ขอโทษทุกคนด้วยที่ทำให้เข้าใจผิด ยืนยันว่านายจ้างเนี่ยคือนางสำริดเนี่ย
ไม่ได้โกงเงินอะไรเขาเลย ไม่ได้ขออะไรด้วยส่วนบงส่วนแบ่งนะครับ
ตอนนี้ก็กลับมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ ที่เมียนมาแล้วนี่ฮะ
วีดีโอคอลไปคุยด้วยนะครับ หน้าตาก็มีความสุขนะฮะนี่
กลับประเทศเรียบร้อย โชคดีจริงๆนะครับ
ส่วนเรื่องของการขึ้นรางวัลกับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ
เราถามไปยังอาจารย์ธนวัฒน์พลวิชัยนะครับโฆษกคณะกรรมการ สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ไม่ได้สิทธิ
ได้บอกว่าไม่ว่าจะเป็นคนสัญชาติไหนนะครับ ถ้ามาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในไทยและถูกรางวัลเนี่ย
คือท่านสามารถนำไปขึ้นเงินรางวัลได้เลยนะฮะ ไม่จำเป็นจะต้องมีคนไทยไปขึ้นอะไรแบบนี้นะครับ
สามารถขึ้นได้เลยนะครับ คือ ไม่ว่าจะเป็นแบบนักท่องเที่ยวหรือว่าแรงงานอะไรพวกนี้
ขึ้นได้หมดนะฮะขณะเดียวกันแม้จะลงชื่อด้านหลังของสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกรางวัล
แต่เมื่อมีคนนำสลากซึ่งไม่ตรงกับชื่อที่ระบุเอาไว้ไปขึ้นรางวัลเนี่ย
ทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลบอกว่าก็สามารถขึ้นได้เช่นเดียวกันนะครับ
เพราะการที่ลงชื่อด้านหลังสลากเนี่ยก็เพื่อเป็นหลักฐานหากมีการแจ้งความคดีช่อโกง
หรือถูกขโมยมาถ้าอย่างนั้นเนี่ยจะต้องถูกอายัดดำเนินคดี
สอนเอาไปขึ้นเงินรางวัลเนี่ยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเขาก็จ่ายเงินรางวัลให้นะ
ค่ะ จนกว่าจะมีปัญหาก็คือถ้าผมไปแจ้งความ
นั่นหมายความว่าคุณได้มาโดยไม่ชอบแล้ว
แต่ถ้าเราเซ็นแล้วเราเอาคนนี้ไปขึ้นคนนั้นไปขึ้นเราจะให้ใครขึ้น
อันนี้ไม่มีปัญหาขอให้มีคนเอาไปขึ้นเนี่ยอันนี้ขอจ่ายเงินให้ นะคะ